เดี๋ยวจะให้ดูน้องคนนี้ซะหน่อยค่ะ

ลองฟังดูค่ะ
เทยหาคนรักจริงไม่ได้เลย อยากมีรักเอ่ยเหมือนใครเขาบ้าง เปลี่ยน
แปลงร่างกาย จากผู้ชายให้สมเป็นนาง จมูกปากคอคิ้วคาง ฉันทำทุกทางให้เหมือนชะนี เออ โอ้โห ไปประกวดเดี๋ยวนี้ลูก
ประกวดเดี๋ยวนี้เลย หลายคนบอกว่าขึ้นเวทีไปเลยจ้ะน้อง หรือถ้าน้องยังไม่
พร้อมนะให้ครูเบิร์ต ให้ครูเบิร์ต train ให้ เออเออ โค้ชเบิร์ตเนี่ยเบิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจะสอนให้น้องสอน ให้น้องสอนพี่ดีกว่า เออ เห็นแบบนี้

คือเรื่องของน้องมีสามคลิปคุณผู้ชมคือคลิปแรกอะน้องร้องเพลงใช่ไหมคลิปสองเนี่ยน้องอยู่ในชุดนี้นี่นี่นี่พี่เบิร์ต

กี้ฟังเสียงไปแล้ว นี่ เป็นหางเครื่องครับ ผม

บอกว่าถ้าเกิดว่าปากไม่แดงเนี่ยไม่มีแรงเรียน

อะไรอีกอะอ๋อเติมเติมเติมลิปมันด้วย

ลิปสีเขียวแล้วทาแล้วแบบเป็นปากแดงแบบนี้